เรื่องของทีมชาติไทยนะครับความพร้อมล่าสุดเนี่ย
ก็ฝึกซ้อมกันแล้วนักเตะก็มีความมั่นใจนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีที่นอกเหนือจากการแข่งขันใน
แมชนี้รายการนี้แล้วเนี่ยก็จะวัดกันด้วยนะครับ
ศักยภาพการพัฒนาฟุตบอลโครงสร้างของทั้งเวียดนาม
แล้วก็ไทยเนี่ยอะไรที่เดินมาถูกทางและต้องปรับแก้กัน
ต่อเวียดนามเองนะครับก็กำลังจะเข้าสู่จุดที่ไทยเคย
เดินทางไปถึงทั้งหมดแล้วนะครับแต่ยังขาดเพียงแค่แชมป์
อาเซียนสมัยนี้ถ้าเกิดเขาได้สองสมัยติดก็จะเหมือนกับที่ไทยทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ก็จะเป็นเกมที่เราต้องมองถึงการเอาชนะแล้วก็สกัดกั้นรวมถึงสิ่งสำคัญก็คือ
ศรัทธาของบอลไทยที่ต้องการกลับมาด้วยนะครับกับการเป็นแชมป์ในครั้งนี้
การเจอกับเวียดนามในรอบรองทั้งสองทีมเนี่ยตั้งเป้าเป็นแชมป์ในรายการนี้อยู่แล้ว
นามก็เป็นทีมที่ดีมากเล่นในบอลโลกรอบสิบสองทีมของโซนเอเชียมา
แล้วก็ซ้อมด้วยกันมานานไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่
ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เวียดนามเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม
แต่ถ้าเกิดว่าทีมไทยต้องการจะเป็นแชมป์ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใครแล้วก็ต้องเอาชนะให้ได้ครับ
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินกัปตันทีมชาติไทยก็บอกว่า
เจอเวียดนามในรอบรองตอนแรกคิดว่าต้องเจอกับอินโดนีเซีย
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากสภาพความพร้อมทุกคนสามารถทดแทนกันได้

ชนาธิปกังวลว่ารอบรองชนะเลิศ จะมีเวลาพักเพียงแค่สองวันถือว่าค่อนข้างหนักนะครับ
หมายถึงว่าหลังจากจบเกมสอง หลังจากจบเกมแรกเกมสองในพักสองวันแล้วเตะเลย
เขาบอกว่า เวียดนามเองเนี่ยแน่นอนครับความกังวลเรื่องเดียวก็คือเวียดนาม
ยังไม่เสียประตูให้ใครในรายการนี้แน่นอนว่ารอบรองมันหนักอยู่แล้ว
ต้องคว้าแชมป์ให้ได้ไม่งั้น ชัยชนะที่ผ่านมาจะไม่มีความหมายเลยครับ
พวกเราทุกคนก็สามารถเล่นทดแทนกันได้หมดครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีของพวกเรา
ไม่กังวลนะครับเพียงแต่ว่าเรา ทำไงก็ได้พวกเราต้องพร้อมที่จะรับสถานการณ์
ทุกสถานการณ์ครับอย่าประมาทแล้วก็พวกเราต้อง ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
แล้วก็ต้องเอาชัยชนะให้ได้ครับเพราะว่า ต่อให้เราเล่นดีแค่ไหนในรอบแรก
แต่ การที่เข้ามารอบรอง มันค่อนข้างที่จะ หนักกว่ารอบแรกอยู่แล้วครับ
มันจะไม่มีความหมายถ้าเราไม่สามารถเข้ารอบชิงแล้วก็เอาแชมป์กลับไปได้
ส่วนเหงียนกวาง หายครับ ตัว รุกคนสำคัญของ เวียดนามที่ ยิ งไปแล้ว Trận đấu thì điều quan trọng hơn cả là cá
สอง ประตูในรายการนี้ ยอมรับว่าเสียดายที่เวียดนามเนี่ยยิงประตูกัมพูชามากกว่านี้ไม่ได้
และก็มองว่ารอบรองเจอไทยหรือว่าสิงคโปร์ก็ไม่ต่างกันทุกคนต้องพยายามเอาชนะทีมไทยให้ได้
ส่วนป๊าฮังซอร์กุญสือของเวียดนามมองว่าทีมของเขามีจุดเด่นที่กองหลังแล้วก็กองกลาง
หลังจากไม่เสียประตูในรายการนี้แต่ต้องการจะเห็นทีมพัฒนาขึ้นทั้งในเรื่องของเกมรุกและก็เกมรับ
และมองว่ารอบรองเจอทีมไหนก็เหมือนกันครับ
โปรแกรมไทยเจอเวียดนามเกมแรก ยี่สิบสาม ธันวาคมนัดสอง ยี่สิบหก ธันวาคม
ทั้งสองเกมเตะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเกมแรกวันพฤหัสนี้นะครับ
ส่วนสมาคมฟุตบอลของมาเลเซียได้ออกแถลงการผ่านหน้าเว็บไซต์และโซเชียลมีเดีย
เพื่อแจ้งให้กับแฟนบอลได้ทราบว่าจะมีการวิเคราะห์หาสาเหตุของความล้มเหลวที่การแข่งขันในอาเซียนคัพเนี่ย
มาเลเซียตกรอบแรกโดยดาโตฮามิดินอามินนายกของสมาคมนะครับได้สั่งการให้สตาฟโค้ช
ส่งรายการเกี่ยวกับการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของทีมถึงคณะกรรมการบริหารของสมาคมในการพิจารณาแก้ไขปัญหาต่อ
มาเลเซียภายใต้การคุมทีมของตันเชียงโฮนะครับในฐานะรองแชมป์เก่าผลงานในรอบแบ่งกลุ่ม
ก็เอาชนะได้เพียงแค่สปปลาวกับกัมพูชาเท่านั้นก่อนจะแพ้ให้กับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียในสองเกมสุดท้าย
จบที่สามของกลุ่มตกรอบแรกไปส่วนอนาคตของตังเชียงโฮยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะอยู่ทีมต่อหรือไม่
ต้องรอมติของที่ประชุมเพื่อชี้ขาดอนาคตครับ